สำหรับงานวิวาแห่งปี
อย่างคู่รักเด็กแนวค่ะแก้วจริญญาและโทนี่รากแก่น
เขาเข้าสู่ประตูวิวากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานนี้วันนี้เราก็เลยมีบรรยากาศดีมา
ฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ

บรรยากาศนี่บอกเลยว่าโรแมนติกมากและอบอวนไปด้วยความสุข
ท่ามกลางครอบครัวญาติและเพื่อนสนิท
เราก็เลยเก็บตกเพื่อนเจ้าบ่าวสุดหล่อที่อยากจะบอกต่อ
และเพื่อนเจ้าสาวที่สวยจนอยากบอกต่อเช่นกันนะคะ
เริ่มกันที่เพื่อนเจ้าบ่าวกันก่อนเลยอุ้ย
กลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกว่าหล่อจนอยากบอกต่อจริง
ทั้งพีชพัชระพิษกาชัยเกรทวรินทร
กันกันตะถาวรและสาวหล่ออย่างหมอเจี๊ยบละ
แต่ไม่รู้ว่ามีหวานใจตัวจริงกันแล้วหรือยัง
บางคนก็มีแล้วบางคนก็ยังไม่มีนะจ๊ะ
ด้านเพื่อนสาวเพื่อนเจ้าสาวนะคะก็สวยจนต้องบอกต่อด้วยเช่นกัน
พลาดไม่ได้เลยกับสองเพื่อนซีอดีตสมาชิกร่วมวงอย่าง
เฟย์และฟางแต่ก่อนเขาเป็นวงเฟย์ฟางแก้วจำได้ไหม
คือสวยออร่าไม่แพ้กันเลยนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีสาวมะปรางอลิสา

ส่วนคนนี้ค่ะแม้จะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง
แต่ความสวยต้องบอกต่อเช่นกันเมย่านนทวันของเรานั่นเองนะคะ
คือสวยสง่ามากเมื่อวานนี้นะ
และอีกหนึ่งคนค่ะหวายปัญญาริสา
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเจ้าสาวคนต่อไปเลยหรือเปล่า
เพราะเมื่อวานนี้เธอรับช่อดอกไม้ได้ค่ะ
ที่สำคัญมาในชุดที่โดดเด่นมากสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ
โอ้โหเลิศไม่แพ้ใครเลยนะ
ต้องบอกว่าเพื่อนเจ้าสาวแต่ละคนเนี่ยเข้ามาในชุดสีสัน
สมกับมางานแต่งบ่าวสาวสายแฟชั่นจริงเลยนะ
บอกเลยว่าโอ้โหมันสนุกสุดเวียงเลยนะคะ
บ่าวสาวก็มาในชุดแฟชั่นที่จัดเต็ม

เลยเรือนขวัญ ท่าได้เลยอะท่ามันใช่เลยอะ

เหมาะกับเป็นคู่รักเด็กแนวแนวนี้แหละ
นอกจากนี้ค่ะบ่าวสาวป้ายแดงเขายังให้คำมั่นสัญญาต่อหน้าทุกคนที่มาเป็นสักขีพยานนะคะว่า
เขาจะรักและดูแลเจ้าสาวเป็นอย่างดีค่ะ
คนแล้วก็เอิ่ม ทาง ฝั่ง แก้วทุกคนนะครับ ใส่แว่นมัน มองไม่ เห็น
ใจเย็นจูบกันเนี่ยเก็บไว้คืนนั้นก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเก็บกลางคืนก่อน
แต่ว่านอกจากช็อตสวีทโรแมนติกเมื่อสักครู่นี้นี่เลยค่ะ
ยังมีการจุดพลุไฟเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับงานวิวาของทั้งคู่นะคะ
เรียกได้ว่าสวยงามอลังการแบบสุดเลยนะ
ได้ข่าวว่าเขาเซอร์ไพรส์แขกที่มาในงานด้วยนะ
เชื่อได้เลยนะคะว่าน่าจะยิ้มไปพร้อมกับพวกเขาทั้งสองคน
ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคุณแก้วและคุณโทนี่ด้วยนะคะ
อยากให้เห็นเด็กแนวตัวน้อยๆออกมาไวๆแล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะ